รับเจ้าหน้าที่ก็รับเรื่องเรียบร้อยแต่ว่าสายต่อต่อมาเนี่ยกังวลว่าเดี๋ยวจะมา
ไม่ถูกค่ะอ่าว่าบ้านอยู่ทางไหนทางไหนแต่กลายเป็นว่า
เจ้าหน้าที่เนี่ยครั้งที่สามที่รับสายเนี่ยทำเป็นเหมือน

ค่ะก็เลยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในโลกโซเชียล

วันนี้ทางโรงพยาบาลราชบุรีนะครับ
โดยรองภูมิในการโรงพยาบาลนะครับ

คนที่ทำงานบริการสายด่วนหนึ่งหก

คุณพ่อของน้องที่เขาได้โพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้น

พรระวินบนรถตู้ของทางโรงพยาบาล
หลังจากที่เดินทางมาถึงแล้วก็ได้คุยกันสักห้านาทีนะครับ
เกี่ยวกับการขอโทษกัน ปรับความเข้าใจกันนะครับ
นี่ครับบนรถตู้นะ น้องที่เขาได้โพสต์เรื่องราวเนี่ย
เขานั่งอยู่ข้างในส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยนั่งหันหลังอยู่
หลังจากที่ได้ขอโทษกันปรับความเข้าใจกันว่าเออ
เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้น นางสาวพรระวิน
บอกว่าหลังคุยกันทำความเข้าใจกันแล้วทำให้ทราบว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
ขณะที่โทรไปในสายที่สามที่เธอบอกว่าได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ทำเป็นพูดเล่น
ว่าสายไม่ว่างนะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเนี่ยตอนนั้นเจ้าหน้าที่ทางฝั่งนั้น
เขาบอกว่าเขารับสายแล้วแต่เขาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยจากฝั่งเธอ
อืมเจ้าหน้าที่พูดว่าไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับ อ่า
แล้วก็ทำเสียงล้อเล่น เหมือนกับทำเสียงให้รู้ว่าทางนี้เขาไม่ได้ยิน
เพราะทางนี้เขาไม่ได้ยินเสียงทางนู้นก็เลยเกิดการเข้าใจผิดกัน
มีการปรับความเข้าใจขอโทษกันเรียบร้อยนะครับและไม่ติดใจอะไรต่อกัน
เธอบอกว่าศพของคุณพ่อก็จะชาปนกิจวันพระหัสบดีนี้แล้ว
ก็เลยอยากให้เรื่องราวเนี่ยมันจบลงแต่ก็ขอช่วยอ่า
ให้ช่วยปรับปรุงระบบ สายด่วนหนึ่งหกหกเก้าอย่าให้มีกรณีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีก
เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะว่าทางที่เขารับสายไปไม่ได้ยินเสียง
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะเงียบไปเลยค่ะ
ทั้งที่ตัวหนูคือพูดพูดแบบว่าพูดด้วยร้องไห้ด้วย
แต่ว่าทางฝั่งนู้นกลับไม่ได้ยินอะไรเลยค่ะด้วยความที่เขาพูดเร็ว
อาจจะให้ประโยชน์ตรงนั้นหายไปหรือเปล่าทำให้หนูไม่ได้ยินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขอโทษเรียบร้อยแล้วค่ะคือไม่ติดใจอะไรแล้ว
ก็คือหนูต้องการแค่เขามาขอโทษมาคุยกันมาเคลียร์กัน
ปรับความเข้าใจกันว่าเออเป็นเรื่องราวมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ต้องการแค่นั้นเลยไม่ได้ช้าเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ช้า
ไม่รู้คือกลางค่ะไม่ได้ชามากค่ะ
ก็คือติดใจที่คำพูดเฉยค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราได้ลงพื้นที่ไปที่ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินของโรงพยาบาลรัชบุรีนะครับ
ผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ยังทำงานตามปกตินะครับ
ได้คุยกับหัวหน้ากลุ่มงานพยาบาลผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉินของโรงพยาบาลรัชบุรี
บอกว่างานฉุกเฉินที่นี่มีเจ้าหน้าที่ประจำการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
มีโทรศัพท์อยู่สี่เครื่องในการรับแจ้งเหตุ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้
เช้าวันที่สิบเก้ากรกฎาคม เจ้าหน้าที่ก็ทำงานตามปกตินี่แหละ
มีสายโทรแจ้งเหตุเข้ามาของน้องกับคุณพ่อที่เสียชีวิตเนี่ยนะ
ค่ะ คือน้องเขาโทรเข้ามาสายแรกเจ้าหน้าที่ประสานรถฉุกเฉิน
ออกไปรับผู้ป่วยทันทีภายในสองนาที
น้องโทรมาแจ้งเรื่องคุณพ่อป่วยหนัก จากนั้นญาติของผู้ป่วยโทรมาเป็นครั้งที่สอง
คาดว่าอาจจะเป็นเพราะทางญาติเกิดความร้อนใจแต่สายที่สองไม่มีคนรับสาย ค่ะ
สายที่สามโทรมาอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามเนี่ยนะ
ซึ่งน้องเขาบอกว่าเขากังวลว่าเจ้าหน้าที่จะมาไม่ถูกทางอ่า
ก็เลยอยากจะโทรมาย้ำ ครั้งที่สามนี่แหละที่เป็นปัญหานะครับ
เพราะว่าพอญาติโทรเข้ามา ทางฝั่งศูนย์หนึ่งหกหกเก้า
โรงพยาบาลรัชบุรีเนี่ยบอกว่าสายที่รับเนี่ย
บังเอิญตอนนั้นมันมีมากกว่าหนึ่งสายที่เข้ามาพร้อมกัน อืม
มันก็เลยเกิดระบบสื่อสารขัดข้องผิดพลาดแล้วทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกิดขึ้น
เพราะทางนู้นทางน้องผู้หญิงเนี่ยได้ยินเสียงทางฝั่งหนึ่งหกหกเก้า
ค่ะแต่ทางฝั่งนี้ไม่ได้ยินเสียงทางฝั่งนั้น
อ่าเจ้าหน้าที่ที่รับสายเขาก็เลยพยายามที่จะสื่อสารบอกไปว่า
เออทางเนี้ยอ่าไม่ได้ยินเสียงนะครับอ่า
ไม่มีสัญญาณสัญญาณขัดข้องตุ๊ดอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวฟังนะครับ
ก็เข้าใจคนไข้เนอะว่า เวลาที่มันเกิดภาวะความเป็นความตายเนี่ย
ใจมันร้อน ถ้าเราไปดูจากสิ่งที่เขาเขียนมาเนี่ย
ในช่วงเวลาห้านาทีเนี่ยเขาโทรถึงศูนย์ตรงเนี้ยสามรอบนะคะ
ตรงนี้เราก็เข้าใจว่าทุกคนร้อนใจไม่ใช่เขาเป็นคนเดียวที่เป็น
ตู้เนี่ยด้วยเขาเป็นคนที่อัธยาศัยค่อนข้างดี
แล้วเขาตั้งใจทำงานเขาได้ยินยังไงเนี่ย
เขาก็จะบอกแบบนั้นซึ่งสิ่งที่เขาเขียนเนี่ย
เราไม่มีการมาเมคเพราะว่าตัวเลขที่มันออกมาจากตรงนี้
มันเป็นตัวเลขที่ทั้งน้องแล้วก็น้องเราทำงานเนี่ยเหมือนกัน
อาจจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์การสื่อสารซึ่งเขาได้ยินเราแต่เราไม่ได้ยินเขา
มันก็เลยออกมาอย่างที่ท่านผู้ในการให้ข่าวด้วยค่ะ
เรารับแจ้งเหตุเจ้าที่จากตรงนี้ก็จะกดกิ่งข้างเนี่ยค่ะ
กดกิ่งให้สัญญาณเป็นเสียงสัญญาณสองครั้ง คนที่อยู่ด้านในก็จะเข้าใจว่าสัญญาณสองครั้งคือสัญญาณที่ออกปฏิบัติการ อี เอ็ม เอส
เราก็จะออกไปกับรถพยาบาลแต่คือเราก็จะไม่สามารถรับรู้ได้ว่าตรงนี้รับสายกี่ครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือเราแค่รู้ว่ามันมีกฎเกณฑ์ให้เราออกพอไปถึงอะมีญาติที่เป็นเด็กเนอะอยู่ตรงหน้าปากซอยแล้ว
รอรอรับรถพยาบาลอยู่แล้วแล้วก็เด็กก็นำไปที่บ้าน
พอถึงที่บ้านครอบครัวคนไข้พยุงคนไข้
มารอหน้าบ้านอยู่แล้วคือเราก็ไปถึงเราก็พยุงคนไข้ขึ้นรถพยาบาลเลย
ก็คือเราก็ไม่ได้เสียเวลาในการไปยกคนไข้จากในบ้านคือญาติเขาอะ
คนไข้ออกมารออยู่หน้าบ้านแล้ว ขณะที่นายแพทย์พิเชียรวุฒิสถิรพินโย
ผู้มนวยการโรงพยาบาลรัชบุรีพร้อมกับคณะแพทย์แถลงชี้แจงบอกว่า
ถ้าเอากรณีของเคสผู้ป่วยฉุกเฉินเคสนี้นะครับระบบการแพทย์ฉุกเฉินเป็นไปตามมาตรฐาน
ค่ะไปรับตัวแล้วก็ส่งต่อภายในเจ็ดนาทีแต่ว่าผู้ป่วยอาการหนักก็เลยเสียชีวิตนะครับ
ส่วนที่ผู้ร้องเรียนระบุว่าการติดต่อสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าครั้งที่สาม
มีผู้ชายรับสายแล้วพูดว่าไม่ได้ยินครับ แล้วก็เลียนเสียงตัดสายตุ๊ด
ก่อนจะวางสายไปจากการสอบสวนเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่รับสายบอกว่าช่วงเวลานั้น
ไม่ได้ยินเสียงสนทนาจากปลายสายก็เลยพูดไปว่าไม่ได้ยินครับ
ไม่มีสัญญาณครับได้ยินแต่เสียงตุ๊ดแล้ววางสาย
เนี่ยฮะทางนู้นก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าล้อเล่น
แล้วเรียนเสียงเพื่อจะตัดสาย
เป็นเรื่องของการเข้าใจผิดซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าระบบของโทรศัพท์เนี่ย
ก็อาจจะได้ยินฝากเดียวซึ่งมันก็เกิดอยู่เรื่อยนะ
ในโทรศัพท์ทั่วไปบางทีก็เกิดเรื่อยนะครับ
น้องคนที่โรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้ยินเสียงน้องผู้หญิง เขาโทรไปเนี่ย
คือเขาโทรมาบอกเนี่ยน้องผู้หญิงโทรมาเพราะว่าน้องโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้ยินเสียง
ก็ได้ยินเสียงตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเนี่ยเขาก็เลยตอบกลับไปว่า
ไม่ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินแต่ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดใช่ไหม
มันก็เลยเป็นเรื่องอันนี้จริงไม่ใจ เราไม่อยากให้เกิดนะเนอะ
มันก็มันก็เกิดมันก็เกิดในในได้แต่ว่า ตอนนี้เราได้ให้น้องทั้งสองคนเนี่ย
ปรับความเข้าใจกันแล้วนะครับดูแล้วเนี่ยไม่มีประวัติเสียเลยนะ
เพราะเราผมสอบถามเจ้าตัวเองเนี่ยปรากฏว่า
เจ้าตัวนี้เขาเขาเสียใจจนพูดไม่ออกเลยนะ
ผมว่าทางที่ดีก็อาจจะคุยกันเรื่องถ้าไม่ได้ยินเสียง
จากฝั่งที่โทรมาแจ้งเหตุจริงก็อาจจะต้องหาทาง

ไม่ใช้คำพูดลักษณะว่าไม่ได้ยินนะครับ